คุณผู้ชมคะเรื่องนี้จริงเราโปรยกันไว้นะเป็นเรื่องของการทำโทษ
แต่แน่ไม่แน่ใจกำลังเดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าตกลงมันเป็นการทำโทษ
แล้วตกลงมันเกิดอะไรขึ้นเป็นการแข่งขันฟุตบอลจริงหรือเปล่า
แต่เหตุการณ์นี้มันมีภาพถูกปรากฏออกมาว่าคือเจ้าหน้าที่รุ่นน้อง
ซึ่งเป็นตำรวจรุ่นน้องเนี่ยเหมือนกับถูกเอาลงโทษใช้วิธีหัว
ปักลงไปที่พื้นเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพ
เพราะมีเพจดังเอาออกมาแฉนะคะบอกว่าสารวัตรฉุนแทนผู้บังคับบัญชา
แข่งบอลแพ้แท้แล้วก็เลยสั่งลงโทษแบบนี้ค่ะ
เตะ ชาอยู่สนามที่จะเตะสองทีอะไปขอโทษเขาด้วย ถามดังๆดิ หยุดหยุดหยุดเริ่มใหม่ บอกเริ่มใหม่
หนึ่งร้อยถอยหลังเริ่ม ดังดัง เก้าเก้าเก้าแปดเก้าเจ็ด อ่าเนี่ย
ไม่ได้รู้เรื่องราวนะเราก็จะคิดว่าอาจจะเป็นการฝึกออกกำลังกายหรืออะไรหรือเปล่า
แต่ถ้าแบบนี้เราเคยเห็นกันไหม
คือท่าแบบนี้เอาหัวปักพื้นเดี๋ยวจะต้องมาคุยกันเรื่องท่าท่านี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
คือเพจเฟซบุ๊คพระจันทร์ลายกระต่าย วี สอง เขาโพสต์คลิปค่ะ
แล้วก็มีการให้ข้อมูลด้วยเพราะทีมข่าวเราก็ติดต่อไปสอบถามเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น

โดยได้ข้อมูลมาแบบนี้ว่าเหตุการณ์เนี่ยในภาพเกิดขึ้นในสนามหญ้าเทียมที่จังหวัดชลบุรี สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
มีการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาคสอง
ตำรวจชั้นผู้น้อยก็เล่นค่อนข้างจริงจัง
มันมีการปะทะกันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะคะ
ตอนนั้นตำรวจชั้นผู้น้อยเดินไปขอโทษท่านรองภูมิกับแล้ว
แต่แหมมันไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะคุณ
เพราะกลายเป็นว่าทางด้านทีมของท่านรองภูมิกับก็แพ้ด้วยงานในงาน
และพอหลังเกมจบก็มีการมาพูดคุยกัน
มีสารวัตรคนนึงค่ะซึ่งก็คือถูกระบุว่าเป็นเสื้อน้ำเงินในคลิป
เหมือนกับของขึ้นฉุนแทนท่านรองผู้กำกับ
เลยสั่งลงโทษตำรวจชั้นผู้น้อยให้ทำท่านี้
ทีนี้พอเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ
เราก็ต้องติดต่อไปสอบถามได้ข้อมูลมาแบบนี้ว่า
พันตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับท่านเป็นผู้คับผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษนะคะ
ของภูทรภาคสองเนี่ยท่านบอกท่านเชิญนายตำรวจ
แล้วก็ตำรวจชั้นผู้น้อยที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
เอาจริงๆเรียกมาพูดคุยสอบถามถึงข้อเท็จจริงกันแล้ว
ทราบแบบนี้ว่ากิจกรรมวันนั้นไม่ได้เป็นการแข่งขัน
เป็นการออกกำลังกายประจำสัปดาห์
ซึ่งท่านรองผู้กำกับและสารวัตรไม่ได้มีเจตนา
ในการลงโทษตำรวจชั้นผู้น้อยแต่อย่างใด
แต่เป็นการฝึกทดสอบจิตใจระยะเวลาสั้นเท่านั้น
ซึ่งตำรวจชั้นผู้น้อยก็ไม่ได้ติดใจ
และมีการคุยกันเคลียร์กันจบไปแล้วก่อนออกจากสนาม
แต่สนามฟุตบอลเนี่ยมันเป็นของเอกชน
ก็ไม่แปลกที่จะมีคนมาแอบถ่ายคลิปแล้วเอาไปโพสต์
และก็ไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวของเราก็เลยต้องไปพิสูจน์กันต่อไป
ที่สนามฟุตบอลแห่งนี้ค่ะก็ปรากฏว่า
ก็มีคนมาใช้บริการกันตามปกตินะ
มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์พาไปดูตรงจุดเกิดเหตุ
ในคลิปด้วยค่ะคุณก็เขาก็ให้ข้อมูลกับเราแบบนี้
ที่หลายคนที่ทราบข่าวก็ไม่บอกว่าอืม
เอางี้ก็ไม่ได้กล้าให้ข้อมูลก็เห็นเห็นเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ได้รู้ข้อมูลข้อเท็จจริงอะไร
อย่างที่บอกว่าแหมมันก็เราก็จะไปถามทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ก็เลยได้เบื้องต้นว่าเอาง่ายคือคุยกันแล้ว
รียบร้อยแล้วแล้วก็เรียกทั้งสองฝ่ายตกลง
ไกล่เกลี่ยเจรจากันแล้วไม่ได้เป็นการลงโทษแต่อย่างใด

ทีนี้ทางด้านของหมอหมูค่ะ
เพราะทีมข่าวของเราเนี่ยอยากจะรู้แหละ

วิพากษ์วิจารณ์ว่าไอ้ท่าแบบนี้มันใช่หรือเปล่า
ตรายไหมกล้ามเนื้อจะมีปัญหาหรือเปล่า
รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรศักดิ์ค่ะจรัสชัยศรีค่ะหมอหมูค่ะ

ท่านี้เป็นท่าช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่

ถ้าทำผิดวิธีใช่เกิดอันตรายได้แน่นอน
จะทำให้เส้นเลือดเลี้ยงสมองเนี่ยมีแรงดันมากขึ้น
แล้วอาจส่งผลต่อหลอดเลือดในสมอง
รวมถึงจะทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยบาดเจ็บได้นะคะ
แล้วก็ส่งผลต่อเส้นประสาทที่เชื่อมต่อกระบังลม
แล้วก็ส่งผลหัวใจผิดจังหวะหรือล้มเหลวด้วย
เพื่อความปลอดภัยคนที่มีโรคประจำตัว
ฟังนะคะหมอหมูบอกไม่ควรทำท่านี้เด็ดขาดนะคุณ
คืออยู่ดีถ้าคุณน้ำแข็งคุณคิง
อยากจะออกกำลังกายด้วยท่านี้ขึ้นมา
อย่าไปทำ หมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทน่ากลัวมากนะ
ต้องทำให้ถูกวิธีต้องมีคนแนะนำและดูแลอย่างใกล้ชิด
ถูกต้องแล้วอยู่ที่กล้ามเนื้อความแข็งแรงของตัวคุณเองด้วย
ถ้าคุณมีโรคประจำตัวคุณทำไม่ได้นะคะอันตรายนะ

ก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ